แน่นอนเราก็ปกติจะได้ยินแต่ช่วงเจ็ดวันอันตราย

แต่ว่าแน่นอนครับในปีนี้ครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ร่วมกันกับ
มูลนิธิเมาไม่ขับและองค์กรสื่อเปิดแคมเปญที่ชื่อว่า
วันเจ็ดคลิปเจ็ดหมื่น
เออฟังดูแล้วเออน่าสนใจเหมือนกัน ใช่ค่ะ
ก็เป็นการลงให้ประชาชนช่วยกันเป็นอาสาตาทิศตาจราจรนี่แหละฮะ
ในการตรวจตาคนที่ทำผิดกฎหมายการจราจร
ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้

สวัสดีครับคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ
คนตายเพราะโควิด เป็นข่าวให้เรานั่งนับตัวเลขกันมาทั้งปี
เกือบสองปีแล้ว แต่ว่าพอใกล้ๆถึงเทศกาลสำคัญ
เทศกาลปีใหม่เทศกาลสงกรานต์ เราก็ต้องมานั่งนับศพ
คนที่เสียชีวิตบนท้องถนนเพิ่มเข้าไปด้วย
เพราะตายกันเยอะทุกปี ที่ตายก็ตายไป

นอนติดเตียงให้เป็นภาระของลูกของเมีย
ต้องลางานมาคอยเฝ้า
เป็นปัญหาหนักเลยครับ
ความพยายามในการรณรงค์มีทุกปี
วันนี้เป็นวันแรกของเจ็ดวันอันตราย
แต่เมื่อวานเนี่ยวันที่ยี่สิบ

ท่านดูตัวเลขในจอสิครับ

เมื่อวานตายเจ็ดสิบห้าคนครับ
วันที่ยี่สิบแปดธันวาตายเจ็ดสิบ
แล้วยอดสะสมตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย

นี่เป็นตัวเลขที่คุณหมอแท้จริง

ยังไม่ถึงเจ็ดวันอันตรายเลย
วันเดียวเจอเข้าไปเจ็ดสิบห้าแล้ว

พันธมิตรหลายองค์กรอย่างที่คุณกอล์ฟบอก
เขาเปิดโครงการชื่อเจ็ดวันเจ็ดคลิปเจ็ด
โดยมีพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
รองผบตรเป็นประธานศูนย์และเปิดแถลง
แน่นอนนะงานแบบนี้ต้องมีคุณหมอแท้จริงสิริพานิช

เป็นองค์กรตัวยืนที่ทำเรื่องนี้มานานแสนนาน
เราจะคุยกับคุณหมอแท้จริงหน่อยครับ

ครับสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะครับคุณสุภาพและท่าน ผู้ชมทุกท่านเลยครับ ครับ
ครับเราเจอกันปีละหนสองหนนะคุณหมอนะฮะ
ก็ยังดีครับยังได้เจอได้พูดคุยกันบ้าง นะครับ ครับ

ครับ เขาคุยกันเรื่องโควิดเขาคุยกันทุกวันได้ล่ะคุณสุภาพ เอาล่ะ
วานเนี่ยโควิดตายสิบ
เจ็ดนะท้องถนนอย่างที่คุณสุภาพว่าสายเจ็ดสิบห้านะ
เออนั่นน่ะสิทำไมทำไมเราถึงจะเห็นความสำคัญ
ของการตายบนท้องถนนให้เท่าๆกับการตายเพราะโควิด
มันก็ตายเหมือนกันใช่ไหมคุณสุภาพ ใช่ เอา

นี้เอาอย่างนี้เจ็ดวัน
เจ็ดคลิปเจ็ดหมื่นคืออะไร โครงการนี้ชื่อเล่นก็คือเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับเจ็ดวันเจ็ดคลิปเจ็ดหมื่นคืออะไร
คือตอนนี้มีสามองค์กรสามเศร้าเนี่ยเขาร่วมกันทำงานเรื่องเขาใช้
ชื่อว่าอาสาตาจราจร ครับ มีทางวุฒิสภาโดยท่านสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย
มีทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยโดยท่านดำรงศักดิ์กิติประภัสแล้วก็มีทางมูลนิธิเมาไม่ขับนะครับ
จับมือกัน พยายามที่จะส่งเสริมให้คนไทยเนี่ยไปติดกล้องหน้ารถ
แล้วก็เวลาขับไปไหนเนี่ยให้ถ่ายไปเรื่อย
ถ้าไปเจออุบัติเหตุหรือเจอพฤติกรรมที่ไม่ดีบนท้องถนนเนี่ย
อย่าอยู่เฉยอย่านึกด่าอยู่ในใจว่าขับอย่างนี้ได้ยังไง
ทำไมพ่อแม่ไม่รู้จักสั่งสอนหรือยังไง
ผมเชื่อเลยคุณสุภาพก็จะด่าอย่างนี้อยู่ทุกวัน
นะแต่ตอนนี้ เราไม่ต้องด่าเฉยๆแล้ว
เราสามารถมาเป็นอาสาตาจราจรบนท้องได้ทุกคนไม่ต้องมาสมัคร
หรือว่าทุกคนเนี่ยที่ติดกล้องหน้ารถหรือมีโทรศัพท์มือถือที่ท่านสามารถจะถ่ายได้เนี่ย
ก็คืออาสาตาจราจร
คุณสุภาพจำตอนเด็กๆได้ไหมครับ ที่เขามี โครงการเรื่องตาวิเศษ ฮะ

ทิ้งขยะสาววิเศษเห็นนะ
แล้วทำให้คนเนี่ยไม่กล้าทิ้งขยะเลยครับดีขึ้นเยอะ
อะอะขับรถดีๆนะ มีตา วิเศษเห็นนะอืม
ขับรถไม่ดีเนี่ยไม่ใช่ว่าตำรวจไม่เห็นก็จะไม่เป็นไร
แต่ประชาชนทุกคนจะมาเป็นตา อาสาเป็นจราจรบนท้องถนน
เขาจะเห็นพฤติกรรมของคุณ แล้วพฤติกรรมของคุณถ้าไม่ดีเนี่ย
ไม่รอดสายตาโซเชียลนะ
บางทีมาออกทีวีด้วยมาออกทีวีประจานกันด้วย
นั่นแหละเพราะว่าถ้าทุกคนจับตา
แล้วเรามีความรู้สึกว่าเราโดนจับตาอยู่เนี่ย

ใช่เพราะฉะนั้นเราอยากให้ทุกคนเนี่ย
มีความรู้สึกว่าขับรถอยู่ท้องถนนเนี่ย
มีคนจับตามีกล้องถ่ายเราอยู่ตลอด
เพราะเราถ่ายคนอื่นคนอื่นเขาก็ถ่ายเราใช่ไหม
แล้วยิ่งดีเลยถ้าคุณเมื่อก่อนเราบอก
ฉันเป็นผู้ใหญ่ผู้โตในบ้านเมืองใครก็รู้จักเนี่ย
นะตำรวจเรียกมาบอกไม่รู้จักเลยนี่ใคร
รู้ไหมคนนี้ใคร ให้ให้ดูบัตรด้วย ทีนี้
ทีนี้เอาอย่างนี้เพื่อให้ประหยัดเวลา
ช่องทางที่จะส่งคลิป
ไปชิงรางวัลเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นจอให้ดู

ตร ให้ส่งไปที่จส
ไปที่สวพเก้าหนึ่งส่งไปที่มูลนิธิของคุณหมอเมาไม่ขับ อันนี้แล้วอาสาตาจราจรที่มูลนิธินี่คลิกเข้าไปที่อาสาตาจราจรแล้วส่งคลิปเข้าไปเลย แล้วถ้าได้รางวัลถ้าถ้าเข้าขายได้รางวัล
จะได้เงินหมื่นหนึ่งเลยเหรอ ใช่ คืออย่างนี้ มันไม่ได้ทุกคนหรอก อ่าได้ได้
แต่ว่าเจ็ดวันเราจะคัดเลือกคลิปที่เด็ดที่สุดนะฮะ
คัดมาเจ็ดคลิปให้คลิปละหนึ่งหมื่น แต่ ใครที่พลาดคลิปอ่า อ่า แต่
เราจะเอาคลิปทั้งหลายในระหว่างเดือนนั้นเนี่ยนะครับมาพิจารณาทุกคลิป
แล้วจะคัดเลือกมาสิบคลิป คลิปที่ดีที่สุดเราให้รางวัลเลยสองหมื่น
บาทครับ อันนี้ทุกเดือนนะอันนี้ทุกเดือนจะทำตั้งแต่นี้เป็นต้นไปแล้วเนี่ย
รางวัลที่สองหนึ่งหมื่นบาท รางวัลที่สามหกพันบาท
แล้วรางวัลชมเชยอีกเจ็ดรางวัลรางวัลละ
สองพัน บาท เพราะ ฉะนั้นทุกเดือนเราจะมีรางวัลให้ ห้าหมื่น บาทสำหรับคลิปที่ดีที่สุดสิบคลิป ฮะ ฮะ ฮะ
แต่ช่วงเจ็ดวันอันตรายเป็นช่วงพิเศษก็เลยมีเจ็ดวันเจ็ดคลิกเจ็ดหมื่นครับฮะ
ทีนี้อย่างนี้ หมอเนี่ยรณรงค์มา สองสาม ปีแล้วเรื่องติดกล้องหน้ารถเนี่ย

เพื่อให้คนมันระมัดระวังมากขึ้น มีหลักฐานเชิงประจักษ์ แล้วหรือยังว่า ครับ อ่า
ในช่วงที่รณรงค์ให้คนติดกล้องหน้ารถมากขึ้นเนี่ย
พฤติกรรมบนท้องถนนเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นมีมีข้อมูลเชิงประจักษ์บ้างหรือยัง
ยังไม่ได้มีการทำวิจัยชัดเจน ไหนตอบก่อนแต่ แต่การที่เราไปสอบถามคนที่อยู่บนท้องถนนน่ะ อืม
ใช้สำรวจเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าดีมากเลยสำหรับ คนที่มีกล้องก็สบายใจมากขึ้น สำหรับคนฮะ ดีมากฮะคือคน
คนที่มีพฤติกรรมกลางเนี่ยมันกลัวแน่ เขาบอกกลัวไม่กล้าแล้ว
กลัวมาออกทีวี ลงไป เพราะเขาไม่อยากไปเป็นพระเอกบนจอ
เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาจะเอาไปว่ากันหรืออะไรเนี่ย
ต้องไปติดต่อนะสื่อใหญ่หนังสือพิมพ์หรือทีวี
คนเป็นสื่อหมดไงเท่ากันหมด
เพราะฉะนั้นคลิปที่ดีๆคลิปหนึ่งจากในกอที่ไม่มีใครรู้จักเลยเนี่ย
แค่ข้ามคืนอะ แม้กระทั่งสื่อใหญ่ทีวียังต้องเอาไปออกเลย ใช่

นี่นี่คือสิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันจะมาช่วย
เทคโนโลยีเรื่องกล้องเทคโนโลยีเรื่องโซเชียลมีเดีย
ถ้าเอามาใช้บนท้องถนนให้มันดีๆนะแล้วตอนเนี้ยเราพยายามที่จะให้รางวัลคนที่ถ่ายคลิปดีๆเนี่ย
ตอนนี้ได้แค่สิบรางวัล
ถ้ามีคนเห็นดีเห็นงามบริษัทเอ้ยเรื่องนี้ดีเนี่ยนะ
บริษัทผมช่วยด้วยอะไรอย่างนี้เลยนะบริจาคเงินเข้ามา
ผมยินดีนะครับที่เป็นตัวกลางให้เพื่ออะไร
ตำรวจ ใช่ใช่ทีนี้ไอ้คลิปพวกเนี้ยเวลาเราเห็นในจอโทรทัศน์เนี่ย ปลอดภัยของเราทุกคน
ที่มันขับแบบกลางหรือขับปาดคนโน้นคนนี้
แล้วเกิด ถามถามตำรวจเขาไหมว่า
พอมาออกจอโทรทัศน์อย่างนี้เห็นกันจ่าอย่างนี้เนี่ย
ตำรวจพยายามตามไปจับกลุ่มไปจับไหม
ไหมเออ ทำครับ
เมื่อก่อนไม่มีนะแต่บอกเอ๊ะก็มันดีนี่ทะเบียนก็เห็นบางทีเห็นถึงหน้าเลย
แล้วทำไมเราไม่ไปตามมาลากตัวมา ดีกว่าให้ตำรวจเนี่ยไปยืน ตากแดด
ฝนแล้วก็ไปจับคนบนท้องถนนเพราะทำไมคุณสุภาพบน
ท้องถนนทุกคนหัวร้อนหมดครับ ครับ
ตำรวจเนี่ยดีไม่ดีโดนโดนอะไร โดนโดนของอะ เราก็เคยเห็นมาแล้ว ฉะนั้นฉะนั้น
ฉะนั้นไอ้คลิปคลิปที่ที่เห็นในจอโทรทัศน์เนี่ย
ส่วนใหญ่ตำรวจไปตามตัวมาดำเนินคดีหมด
ถ้าสามารถบอกให้เห็นถึงทะเบียน อันนี้เป็นเป็นทริคนิด

ครั้งเนี่ยกล้องก็ไม่สามารถที่จะเห็นทะเบียน
แต่ตาเราเนี่ยเห็นดีกว่ากล้องนะ ขออย่างนี้ครับ
ขอให้พูดเข้าไปในกล้องเลยว่า
เฮ้ยไอ้รถคันนี้นะกทหนึ่งสองสามสี่กรุงเทพมหานครเห็นชัดเจน
ปุ๊บมามันเร็ว เขาเขา
เขาจะได้ตามตัวมาดำเนินคดีด้วย ไม่

ทั้งหมดนี้ สองบอกสถานที่
บอกสถานที่เช่นอยู่หน้าไทยรัฐทีวี

สอนอไหนเขาจะส่งไปให้สอนอนั้น ครับ
ทั้งหมดนี้เพื่อเป็นการป้องปราม
ไม่ ให้คนขับรถเกเรเนี่ยถูกต้องครับ

ขอบคุณนะ ครับขอบคุณครับ ครับขอบพระคุณเช่นกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่คือคุณหมอแท้จริงสิริพานิชครับคุณกอล์ฟฮะคุณน้ำแข็งครับ